ครับคุณผู้ชมฮะมาถึงเรื่องของคดีงาบเงินคนจน
ยังมีความเคลื่อนไหวยังมีความคืบหน้าอยู่นะครับ
หัวหน้าหนึ่งบอกว่ามอบทุนน้องแบมแฉโกงให้ต่อปริญญาโท
มมศคือมหาสารคามมหาวิทยาลัยมหาสารคามเชิดชูความดี
ส่วนปปทลุยขอนแก่น แปดสิบสี่ คนไม่ได้รับเงิน
แต่ฉะไหนมีชื่อว่ารับเงิน ตรวจสอบกันต่อเนื่องนะครับ ค่ะ
กรณีที่นางสาวปานิดายศปัญญาหรือว่าน้องแบม
นักศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคาม บอกว่าถูกผู้บริหารและอาจารย์สั่งกราบเท้า

หลังออกมาเปิดเผยข้อมูลการทุจริตเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้
ได้รับคำชื่นชมจากพลเอกชัดชัยสาริกัญญะรองนายยกรัฐมนตรีนะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์ท่านรองนายยกรัฐมนตรี
พลเอกชัดชัยบอกว่าหากมีโอกาสจะเชิญน้องแบมมาพูดคุย
แล้วก็ยกให้เป็นตัวอย่างของสังคม

ควรตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
เพราะเด็กทำเรื่องที่ดีไม่ควรถูกลงโทษครับ
เช่นเดียวกับนายแพทย์อุดมคชินทรรัฐมนตรี

ที่ชื่นชมการกระทำของน้องแบมเช่นเดียวกันนะครับ

เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
ไปตรวจสอบแล้วก็กลับมารายงานข้อเท็จจริง

หากพบว่ามีมูลโดนอาจารย์ลงโทษโดยไม่ชอบทำเนี่ยนะฮะ
ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนพฤติกรรม
ของผู้บริหารมหาวิทยาลัยและอาจารย์ที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของนโยบาย
แม้ว่าท่านจะประชุมคอรมอสัญจรอยู่ก็ตามนะคะ
นายกรัฐมนตรีพูดถึงการตรวจสอบการทุจริต

บอกว่าเรื่องนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะ

พบว่ามีใครไปเกี่ยวข้องถูกลงโทษตามกฎหมายหมดทั้งนั้นแหละ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่ามีการเรียกร้องให้

รัฐมนตรีแรงงานนะในปัจจุบันนะ

พิจารณาตัวเองด้วยการลาออก

ก็ต้องรอให้มีการสอบสวนก่อน

อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุป อย่าเพิ่ง
ฟังเสียงนายกครับ ท่านอาจจะมองด้วยความไม่ไว้วางใจในเดิมๆที่ผ่านมา ผมก็ถามว่ารัฐบาลเนี่ย
มันเกิดขึ้นเยอะหรือยังเยอะไหม หลายเรื่องมันไม่เคยเกิดไม่เคยสอบสวนไม่เคยแล้วก็ทำมาเนี่ย นะถ้ามาเปรียบเทียบกันไปกันมาหมดมันก็สับสนอลหม่านไปหมดไอ้สอบสวนก็ทำไม่ได้ทำลำบากออกผลออกมาประชาชนไม่พอใจก็ไม่ได้อีก กฎหมายมันคือกฎหมายนะมันไม่อยู่ที่การตีความข้อกฎหมายก็ฟังเขาสิเขาต้องไปต่อสู้กันในกระบวนการศาลอีกนะ

มีต่างมาแก้กันไปกันมา

มันก็เป็นตามวัตถุพยานกับพยานบุคคล

ด้านพลเอกอนันตพรกาญจนรัฐรัฐมนตรี

ความมั่นคงของมนุษย์ได้พูดถึง
ความคืบหน้าในการตรวจสอบเรื่องนี้เหมือนกัน

สั่งย้ายเจ้าหน้าที่ที่ถูกร้องเรียนทุกวัน

ก็จะครบกำหนดการตรวจสอบรอบแรกจะชัดเจนมาก
ขึ้นว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง

ตอนนี้สรุปตัวเลขที่กระทรวงบอก

ส่วนการที่พนักงานสอบสวน
ของปปทเขาลุยลงพื้นที่

ลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังหินลาด

เพื่อสอบปากคำบุคคลตามรายชื่อที่ปรากฏ
ในบัญชีเบิกจ่ายของศูนย์

แต่อย่างใดเลยสักบาทนะฮะ
มีคุณป้าท่านหนึ่งนะคุณป้าบอกว่า

ว่ามีศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง

ฉันไม่เคยเอาเอกสารไปยื่นเลยที่ศูนย์นี้เราก็ยังจะอ๋อคุณป้ารู้ว่ามีศูนย์ แต่คุณป้าบอกฉัน
ไม่เคยรู้เลยว่ามีศูนย์แบบนี้อะไรอยู่ในจังหวัดของฉัน
และที่สำคัญไม่เคยได้รับเงินจากศูนย์นี้แม้แต่บาทเดียว

ทีนี้แหละดิฉันจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่ค่ะ

และเราต้องช่วยกันปราบโกงนะคะ

ซึ่งตลอดทั้งสัปดาห์นี้อนุกรรมการไต่สวน
จะสอบปากคำในพื้นที่อำเภอชุมแพรให้แล้วเสร็จ
โอ้โหยิ่งขุดยิ่งเจอเห็นไหม

ท่านบอกไม่เคยรู้ศูนย์นี้อยู่ตรงนี้ทำอะไรหน้าที่อะไรบ้างไม่รู้เลย